เริ่มกันที่คลิปร้อนในโซเชียล

ก็เพราะว่าคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถเมย

ขับรถเมย์สาย สิบสองขีดห้าแปด ค่ะ

แต่ว่ารักษณะคือเป็นสาวธอมเนี่ยนะคะ

เอาล่ะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะ
ภาพเหตุการณ์นี้เป็นภาพขณะที่ชายสองคน
รุมทำร้ายผู้หญิงทั้งเตะทั้งต่อย

ไม่ว่าทั้งสองคนจะล้มลงไปบนถนน
แต่ว่าฝ่ายชายยังคงกระหน่ำ
หมวกกันน็อกฟาดเข้าไปที่ลำตัวของผู้หญิงทั้งสองคน
คือพูดง่ายคือนับไม่ถ้วนเลยเนี่ยนะคะ

คนที่เห็นตรงนั้นก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปห้าม

แล้วก็ทั้งสองคนผู้ชายทั้งสองคนเนี่ย

ยังโชคดีว่าพลเมืองดี
เขานำมือถือขึ้นมาถ่ายเป็นคลิป

ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
บริเวณหน้าโรงกลองน้ำสามเศษ
ถนนพระรามหกเขตพญาไทย

แล้วก็มีการเอาคลิปนี้ลงมาในโซเชียล
คนที่นำคลิปนี้มาลงโซเชียลก็คือ

รถจักรยานยนต์ของเธอถูกรถมินิบัสสายสิบสอง

ขับมาจี้ท้ายรถแล้วก็เกิดมีปากเสียงกัน
ก่อนที่ทั้งคนขับรถเมย์แล้วก็กระเป๋ารถเมย์

จะลงมารุมทำร้ายร่างกายของเธอทั้งสองคน
อย่างรุนแรงตามภาพนี้เลยค่ะ

ได้แจ้งความที่สนพญาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขอสมก.
ได้เรียกผู้แทนบริษัทเทพประธานพรทรานสปอร์ตจำกัด
ผู้ประกอบการเดินรถมินิบัสสาย สิบสอง หมายเลข ห้าแปด
เพื่อสอบสวนสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นายคมสรรโชธประดิษฐ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการ
ฝ่ายรถเอกชนร่วมบริการขอสมกบอกแบบนี้บอกว่า
หลังการสอบสวนทางผู้แทนบริษัทเทพประธานพร
แจ้งบอกว่าพนักงานทั้งสองคน
ก็คือคนขับรถแล้วก็กระเป๋ารถเมย์
ที่เห็นในคลิปที่ก่อเหตุ
เดินทางกลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้ว
คือหลังก่อเหตุปุ๊บไม่ได้กลับไปที่อู่นะ
เดินทางกลับบ้านไปที่ต่างจังหวัด
ก็เลยไม่สามารถนำตัวทั้งสองคน
ให้เจ้าหน้าที่ขอสมกสอบสวน
เพื่อพิจารณาบทลงโทษได้
แต่ว่าเอาล่ะเบื้องต้นขอสมก
ได้ส่งลงโทษปรับผู้ประกอบการเป็นเงิน สองพัน บาท
แล้วก็ลงโทษพนักงานคนขับรถ
และกระเป๋ารถเมย์คนที่ก่อเหตุทั้งสองคน
ให้พักงานเป็นเวลาห้าวัน
หลังจากนั้นก็จะมีการสอบสวนข้อเท็จจริง

ถ้าผู้ประกอบการไม่สามารถ
นำผู้กระทำผิดมารายงานตัวได้
เราก็จะทำการปรับผู้ประกอบการ
เรื่องรายนี้เราก็ปรับไป สองพัน บาท
พนักงานเราก็ได้สั่งพักงาน ไปห้าวันนะครับ

คนขับรถเมย์แล้วก็กระเป๋ารถเมย์
สาย สิบสองห้าแปด เป็นพี่น้องกัน
คนขับอายุราวสักประมาณสามสิบกว่า
กระเป๋ารถเมย์อายุประมาณยี่สิบป่ายี่สิบกว่า
คนขับก็คือนายรัตนาวิจิตอานหารตอนนี้
หนีไปต่างจังหวัดกับน้องชายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้นะคะทางขอสมกบอกว่า
หลังเกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้น
ทางคศมกเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
มีการจัดทำบันทึกข้อมูล
พนักงานที่มีความประพฤติไม่เหมาะสมและกระทำผิด
เพื่อเพิ่มบทลงโทษให้รุนแรงในครั้งต่อไป
อย่างไรก็ตามค่ะขอสมกได้กำชับบริษัทแล้วก็ผู้ประกอบการ
กำกับดูแลพนักงานในสังกัด
ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบของขอสมกอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะนี้ขึ้นอีกค่ะ